สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ
คุณใส่สีแดงมาเลยนะคุณไอ้ม้าวันนี้นะแองจี้นะ
แล้วเธอใส่หัวเหออะไรมาอีกแล้ว นี่ครับ
วันนี้นะคะ โอ้ต้องมีปาปิยงปาปิยองเกาะหน้าอีก
วันนี้มาในธีมหน้าหนาวจ๋าชะลาก่อน

ทำไมเธอไม่บอกว่าวันนี้เราเป็นกำลังใจให้นายก
กันลงใต้ ก็กลับมาไง
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูคลิปคลิปนี้นะฮะมีโจกันสองกลุ่มทะเลาะกันตีกันนะฮะ
อยู่ในร้านสะดวกซื้อ นี่ไปดูคลิปนี้ครับนี่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
จะมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะครับใส่เป็นลักษณะเหมือนไอ้โม่ง
คาดหน้าด้วยนะฮะนี่นะครับอยู่ในร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็มีการชี้หน้าชี้ตาวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
เนี่ยนะฮะพอสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมีเข้ามานะครับ
เป็นคนละกลุ่มนะฮะอีกกลุ่มหนึ่งที่เปิดหน้าเข้ามามีประมาณสี่ห้าคนครับ
เข้ามานี่ก็ใช้ข้าวของที่อยู่ในร้านเนี่ยปลาใส่กัน
นี่เข้ามาแล้วนะฮะ ดูนะครับเกิดอะไรขึ้น
นี่ถืออาวุธกันเข้ามาครบมือ
แล้วคนที่ซื้อของอยู่ล่ะ ก็ say goodbye เนี่ย
วิ่งหนีไปแล้วฉันไม่เอาแล้วฉันกลัวนี่ตีกัน

นี่นี่นะครับ จังหวัดอะไร
คือทั้งสองกลุ่มนี้นะเขาทะเลาะกันมาก่อนอยู่แล้วในงานงานหนึ่งนะฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าไปในร้านสะดวกซื้อแต่ตามก็ไปทะเลาะกันต่อในนี้
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
นะฮะที่อยู่ใกล้เคียงกันแล้วก็วิ่งมาหลบในร้านจน
มีกลุ่มคู่หลีตามมาทันแล้วก็รุมทำร้ายกัน
อย่างไรก็ตามภาพวงจรปิดนั้นเก็บภาพเอาไว้ได้นะครับ
ตอนนี้ตำรวจได้มีการตามจับกลุ่มตัวมาได้บางคนแล้วทั้งสองกลุ่มนะฮะ
แล้วก็ยังมีการขยายผลไปตามจับบางคนที่เหลือรอดอยู่ด้วย
เนี่ยแหละฮะ คอมเมนต์กันงานปอยหลวง นี่
ปลอยหลวงก็คืองานที่ทุกคนจะแบบที่วัดเนี่ยจะต้องสร้างสิ่งอะไรสักอย่างหนึ่ง

ก็คือปอยหลวงคือปอยก็คือลื่นเริง

เพราะว่าเด็กก็จะเมาไง
กระเทยก็จะไปซองลูกชิ้นบ้างปลาหมึกบ้าง

แปลงอะไรอย่างนี้เหรอแล้วตีกันเหรอเธอ?

ก็เด็กวัยรุ่น เหยียบเท้ากันมองหน้า

คุณแม่ เหรอ จันนะ คุณแม่คุณต้องไปซะ

คืออะไรสลุงหลวง ก็จริงๆเนี่ยฉันอยากไปมาตั้งหลายสิบปีไม่เห็นจะมีใครชวนฉันไปเลย

งานอะไรนะเทพบุตรสลุงหลวง

เป็นงานคือใครก็ว่าคือเขาจะคัดสรรเนี่ยเทพบุตรลงมาจากฟ้า
คือแบบหน้าหน้าสงกรานไงคะก็จะแบบ

เขาแบบว่า เขาใส่ผ้าขาวม้า
แบบเอาขึ้นศูนย์เลยคุณแม่

อายุเข้าเลยคุณแม่ต้นไม้หักเลยหมดเลย

เขาเรียกว่าเป็นแบบปรากฏการณ์ธรรมชาติ

ตกใจ ใส่กางเกงไงใส่กางเกงหนังกางเกงในหนังมา หรือเปล่า

บนเวที พายุเข้าเลยบุ้ม เข้าใจไหม

อะไรอีกแล้วล่ะ บอกมีคลิปของคุณอันเนี้ย

เนี่ยคุณไปดูดิ เนี่ย

เขาเอารูปของคุณไปลงกันใหญ่เลยตอนนี้ ใน ไม่ไม่

ก็ด่าสิอันนี้คนในชีวิตฉันเคยมีคนชมเหรอ อ๋อเธอ

ชมเรือนหมื่นคนด่าเรือนล้าน
เนี่ย

อะไรคุณไปเช็คของเขาอย่างนี้นะ

อุ้ย เออก็ ก็ช่างมันเถอะ
ก็ค้าแล้วว่าจะไม่เอาละถ้าสมมติเอาไม่เอา เอเย่นบ้า

เคยได้ยินผีสาวปากน้ำโพไหมเออคืออะไรอันเนี้ย
ผีสาวปากน้ำโพเนี่ยบางคนก็คิดว่าเฮ้ย
บางคนบอกอุ้ยมันจะต้องเป็นเรื่องเหนือธรรมช่วงเหนือ

ถูกไม่เคยเรายืมแล้วก็โดนตีอะเธอ
มันเป็นข้อร้องเรียนมาจากชาวบ้านในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษปากน้ำโพ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
คือผีสาวไม่ใช่ผีสางนางไม้อะไรหรอกฮะ
เป็นการลักลอบค้าประเวณี
ตกใจโถหนุ่มหนุ่ม
ริมวัดเนี่ยนะ ฉันฉันรำคาญเธอจังเลยอะ คือเขารัก ทำไมล่ะ

เธอเตรียมอุ้ยอีกหลายดอกนึกออกไหม
คือมีการลักลอบค้าประเวณีบริเวณย่านใจกลางเมือง
ยังไม่เกรงกลัวแบบว่ากฎหมายเลยล่ะ
ซึ่งบริเวณรอบวัดที่เมื่อกี้เราให้ดูรูป
สาวได้ไงสามสาวได้ไง สามสาวได้ไง สวัสดีสามสาว ใคร

วันหนึ่งเธอดูรูปฉันลวนลามผู้ชายหรืออะไรอย่างนี้

เข้าใจของฉันแล้วเธอก็มานั่งแคปรูปดูนู่นดูนี่

จิตใจเธอนั้นนับวันยิ่งแต่งตัวเป็นแบบ
โอ๊ยตายแล้วกูงงมาก
ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า
แล้วแต่ความพอใจเลยอยากให้กูอ่านตอนไหนอยากจะหยุดตอนไหนเหรอ

ไม่เกรงกลัวกฎหมายแล้วตรงนี้รอบวัด
วัดแห่งนี้เนี่ยตำรวจก็ลงหลายรอบนะเดิม

แต่เมื่อเรื่องเงียบหายปุ๊บผีก็กลับมาอีก
จากการลงพื้นที่ตรวจสอบเนี่ยพบว่าบรรดาผีสาวเล็กสาวใหญ่ที่ลักลอบค้าประเวณีเหล่านี้นะ
ก็จะกระจายอายุเนี่ย

รุ่นพี่ม้ามีไหม อยากไปอยู่เนี่ย
ของพี่ต้องไปด้านหลังป่าช้า เป็นป่าช้าข้างหน้าเนี่ยเขาให้ยี่สิบ ทำไม เอาไปเก็บเหรอขอบใจนะ นี่ คือส่วน
อายุเนี่ยอยู่ประมาณแก๊ปมันห่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยยี่สิบถึงสี่สิบ การบริการเหรอก็
จะมานั่งรอบริการลูกค้าเป็นช่วงเวลามีทั้งช่วงกลางวันก็มีนะพี่หนุ่มกลาง
คืนก็มีสองทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยค่าบริการอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
ทำไม ทำไมสามร้อยถึงไงผมไปตรงไหนวะเดี๋ยวก่อนผมอยากรู้สามร้อยห้าร้อยมัน เออมันถูกนะทำไมถึงเขายอม เพิ่งตกใจ ถูกหรือแพง
อ้าวก็เคลอะขนาดนั้นน่ะสงสัยโลกของ เขาก็บอกว่าแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยสามร้อยถึงห้าร้อย
คือคือเงินที่จะถึงเขาโดยตรงแล้วก็จะใช้โรงแรมบริเวณใกล้เคียงนี่แหละ
เป็นสถานที่เริงสว่าง หลังจากเสร็จภารกิจปุ๊บสาวผู้ค้าบริการก็จะนั่งรถ นั่นไง
กลับไปรอลูกค้าคนต่อไปต่อไปต่อไปต่อไปมันเป็นเหมือนแบบว่าจุดตรงเนี้ยมันมีก็มีเรื่อง
โอ้มาแต่ฉันจะไม่ไปต่างจังหวัดกับหนุ่มกัญชัยเธอ เลวไงเธอ ทำไมทำไม
ทำไม โอ้ ก็แบบว่าปุ๊บพาฉันไปแบบ เล่ามาเล่ามา เล่ามาเล่ามา
ฉันก็เหนื่อยเหนื่อยเธอ พาฉันไปดูโคโยตี้เต้นเต้นโยกโยงโยงโยงโยงโยง
แล้วนี่ เอาฉันไปนั่งโต๊ะอย่างนี้ นึกออกไหม แล้วนางก็ให้ชะนีมาเต้นรอบ แล้วนางขึ้นมา
ทั้งสามร้อยหกสิบองศา ไมเกรนกูอู้ตายเส้นเลือดในสมองฉันไม่แตกก็บุญแล้วแองจี้
โกรธ โกรธฉันโกรธแล้วแบบฉันก็พูดฉันปฏิญาอย่ามาชวนฉันไปเที่ยวไหนอีก
ออกมาปราบปรามกันคือมีผู้ลักลอบค้าบริการเนี่ยหลายลาย
เขาทุกวันนี้มันโลกโลกออนไลน์มันก็มีมาเยอะแล้วเนาะมันมีลูกค้า
ผ่านนายหน้าซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าที่ปรากฏตัวอยู่รอบวัดนี่แหละ
ทอดหนึ่งเมื่อลูกค้าตกลงก็จะมีการคุยโทรศัพท์นัดแนะว่าเออ

ไปนอนแล้วก็ขโมยเงินเขาด้วย
ตกลงกันไปปุ๊บบางทีเจอแขกแก่ปุ๊บก็เทไงเธอ
แขกที่อายุมากเกินไปดูหลอกง่ายก็จะหลอกหลอกนัดไปตามนัดหมายปุ๊บ

แม่ช่วงแขกอาบน้ำอาบท่าขโมยหน่อยขโมยหน่อย

แล้วมันก็กลายเป็นแบบสิ่งที่พวกเขาเอามาพูดคุยกันว่าวันนี้ฉันโดดได้เท่าไหร่

เมื่อก่อนอย่างพี่หนุ่มคิดว่ามันการเก็บล่าแต้มใช่ไหม

เขาเปลี่ยนเป็นว่าเขาคุยกันว่าวันนี้ใครโดดได้มากกว่ากัน
เหรอเออส่วนผู้หญิงสาวตั้งแต่อายุยี่สิบปีขึ้นไป
พบว่ามีพฤติกรรมเนี่ยเอาเงินที่ได้จากการค้าบริการทางเพศ
ไปติดยาเสพติดกันหมดเลยไปติดยาเสพติด
อย่างไรก็ตามนะจากการสอบถามชาวบ้านรายหนึ่งที่อยู่บริเวณรอบวัด
เขาก็เปิดเผยว่าการรอบค้าประเวณีแห่งนี้มันไม่ใช่เพิ่งมาปีนะ
มันมีเป็นสิบสิบปี แล้ว แล้วก็ เคยปรากฏเป็นข่าวอยู่แล้วด้วย เป็น มานานแล้วใช่ ปะ
นะฮะมีการจับกลุ่มการกระทำความผิดหลายครั้งแต่เมื่อเงียบหายไปคนพวกนี้เขา

ที่จะได้เงินเลี้ยงชีพ เขาก็ต้องมันก็จะ ก็เลยต้องมาขายตัว
เป็นวงวงวงจรชีวิตอยู่อย่างเงี้ย เหมือนกับคำว่าสวนลุมอย่างเงี้ย คุณได้ยินตั้งแต่สมัยไหนสวนลุมอะ อืม ก็มีรอบเลยนะ ก็บ่อยไหม พี่ม้าไปยืนบ่อยไหมล่ะตรงนั้น
อย่ามาพูดอย่างนี้นะเป็นอาชีพที่อยากทำมากเหมือนกัน
แต่เขาจะเรียกว่าผีขนุนนะ
ก็ใช่ไง เขามีตรงหัวลำโพงด้วยนะ
ขายส้มตำอะเป็นหาบอะแล้วพอเวลามีคนมาแบบว่า
ต่อรองราคาเสร็จก็ยกทั้งหาบไปด้วยเลย

ก็คงประมาณนั้นมั้งฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจ
งานบุญนี่ลงแขกเลยนะแกไม่ได้นะ

เอาอุตุประกาศหน่อยสิเห็นบอกว่าวันนี้ เข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว เรื่องนี้นะคะ
ใช่ค่ะก็รายงานมาว่านะคะประเทศไทยจะสิ้นสุดฤดูหนาวแล้วนะคะ
ซึ่งเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ
โดยอุณหภูมิเนี่ยนะคะก็จะสูงขึ้นนะมีอากาศร้อนอย่างต่อเนื่อง
วันนี้นะคะไปทำงานอัลดอร์มาร้อนจริง

ประกอบกับมรสุมตะวันออกเชียงเหนือที่พัดปกคลุมประเทศไทย
จะเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าลมฝ่ายใต้พัดปกคลุม
ซึ่งก็เป็นการเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทย

บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ก็ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าต่อไปอีกระยะหนึ่ง
แล้วก็คาดว่าฤดูร้อนเนี่ยนะคะจะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนพฤษภาคม พศสองพัน
เราก็ลุ้นฝนนะเพราะหลายพื้นที่เริ่มแรงแล้วอะ

ทั้งนี้เจ็ดจังหวัดนะที่เตรียมเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดที่สุดของประเทศ
ก็ได้แก่แม่ฮ่องสอนลำปางอุตรดิตถ์สุโขทัยตาก นครสวรรค์

จะมีสภาพร้อนแล้วก็อบอ้าวอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุด

งฤดูร้อนจะอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้าองศาเซลเซียสค่ะ
เตรียมตัวร้อนกันได้เลยทีเดียวนะคะ
ก็เรียกกันว่าร้อนกันสุดใจ
แล้วก็หลายที่เราเริ่มสังเกตว่าทางอีสานตอนใต้
อีสานใต้มหาสารคามอะไรอย่างนี้น้ำเริ่มขาดแคลนแล้วอะ
เพราะฉะนั้นก็ถึงขนาดว่าตอนนี้ที่มหาสารคามเขาออกมาประกาศแล้วนะว่า
ขอให้เก็บน้ำไว้บ้างอย่าไปใช้ในใช้ที่จำเป็น
เพราะว่าในอ่างเก็บน้ำอะไรหมดแล้วอะ
ก่อนช่วงหน้าติดตามแผ่นดินไหวที่ลำปาง
นะฮะเขาบอกตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้
ยังไม่หยุดเก้าโมงยังไหวอยู่ใช่ไหมพี่

อย่าที่เอามาพูดทุกวันนี้เพลงหนักแผ่นดินยังดังอยู่

ผมต้องเปลี่ยนคนเช่นนี้ไม่ได้ต้องคนเยี่ยงนี้

แม่ฉันปุ๊บหน้ากัญชัยลงมาปั๊บ

จริงพวกที่ไม่ได้ร้อนหล่นก็ไม่
พอแล้วจะอ่านแผ่นดินไหว
จากกรณีแผ่นดินไหวเนี่ยนะฮะที่จังหวัดลำปางเนี่ย
ซึ่งเป็นพื้นที่ทางตอนบนนะฮะที่สุดของจังหวัดลำปางเนี่ย
ติดกับจังหวัดเชียงรายพี่จังหวัดพยาว
โดยเกิดช่วงบ่ายเมื่อวานนี้คือวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์
จนถึงวันนี้เก้านาฬิกาวันนี้
ถามว่าชาวบ้านในพื้นที่ตำบลวังแก้ว
ตำบลทุ่งหัวแล้วก็บริเวณจุดศูนย์กลาง

เอาจริงเลยว่าสามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนบางรายเนี่ย
ยืนอยู่ชั้นสองของบ้านเนี่ยเฮ้ย

มีบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจำนวน ยี่สิบเอ็ด หลัง
ซึ่งก็ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมาก

อำเภอวังเหนือเนี่ยมีบ้านเรือนได้รับผลกระทบมากที่สุดสิบสองหลัง
และที่วัดพระธาตุพระเกิดพระธาตุเก่าแก่
พระธาตุที่อายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีเนี่ยยอดฉัดเกิดเอียงพี่

ส่วนพื้นที่ตำบลวังแก้วเนี่ยบ้านเรือนเสียหายห้าหลัง
ก็มีหอระคังนะฮะหนึ่งหลังที่ได้รับผลกระทบ
ที่ตำบลร่องเคาะตำบลวังซ้ายตำบลวังทอง
เรือนเสียหายกระจายส่วนใหญ่เนี่ยเกิดแตกร้าว
เพราะว่าโอเคเป็นปูนจะแตกร้าวกัน

หลังคาโบสถ์ของวัดบ้านใหม่เนี่ยได้รับความเสียหายหนึ่งหลัง
ผู้สื่อข่าวก็รายงานเพิ่มเติมว่า
วัดวัดพระเกิดนะฮะบ้านแม่เลียบนะฮะตำบลทุ่งหัวอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางเนี่ย
ได้พาผู้สื่อข่าวสำรวจความเสียหายขององค์พระธาตุ
ที่มีอายุกว่าพันปีอย่างที่เราบอกพระธาตุเนี่ยหนึ่งพันสามร้อยปี
หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหว สี่จุดเก้า เมื่อวานนี้นะครับ
ก็เป็นเหตุทำให้ปลายยอดฉัดนะฮะแล้วก็ด้านปลายของพระธาตุความยาวประมาณหก
เซนเนี่ยโน้มเอียงอย่างชัดเจนเลยพี่นอกจากนี้ยังพบว่ามีรูปภาพพุทธประวัติ
ภายในวัดวิหารเนี่ยตกลงมาจำนวน หนึ่งภาพ ก็เอียงอะ เนาะแล้วก็เพดานของคืออันนี้แหละที่น่าจะสำคัญที่สุด นี่ นี่นี่คุณ ผู้ดำเห็นไหม อ่า

เพราะว่าอย่าลืมว่า๑๓๐๐ปีมันอาจจะไม่แข็งแรงขนาดนั้น
แล้วก็รู้สึกว่ารูปภาพที่อยู่ภายใน

ล้มลงมาตกลงมาอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่ามีการแจ้งกรมศิลป์ไปแล้วเดี๋ยวเขาคงมาดูแล
เพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอกว่าเราติดตามกันได้ดี
ปกติเนี่ยจุดศูนย์กลางอยู่ที่พม่าเอ่ยอะไรเอ่ยใช่ไหมแองจี้
แต่ขนาดนี้จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวมันอยู่ที่ประเทศไทย
ซึ่งเราจริงแล้วโอกาสน้อยมากที่มันจะอยู่ที่ประเทศไทย

ที่เชียงรายนะฮะปีห้าเจ็ดป่ะ

แต่ตั้งแต่พี่หนุ่มอภิม้าอายุขนาดนี้
เลยเคยได้ยินว่าประเทศไทยแบบว่ามี

ตอนที่ยังเรียนอยู่ป หก จำได้มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเลย

เธอรู้ไหมว่านั่งเรียนหนังสือกันอยู่อย่างนี้นะ
เมื่อก่อนเนี่ยไฟมันจะเป็นลาวอย่างนี้ใช่ไหม
แกว่งอย่างนี้เลยแล้วก็โต๊ะเป็นอย่างนี้
คือแบบชัดเจนเลยในกรุงเทพเลยนะ
แล้วทุกคนก็วิ่งออกมาโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไร
คือก็วิ่งออกมานอกห้องอย่างนี้
ในกรุงเทพเหรอแต่มันก็ไม่ได้หนักใช่ไหมล่ะ
นานมากอุ้ยเวียงเลยนะ

ก็ใกล้เคียงกันนะแต่ว่าตัวอาคารหรือความเสียหายเนี่ย

แต่ว่ารู้สึกว่าความความแรงก็คือใกล้เคียงกัน

แต่นี่อาร์เตอร์ช็อกแบบเยอะมาก ยี่สิบหก
ครั้งนี้ไม่ น้อย นะ อืมโอ้โหยี่สิบหกครั้ง นี่เยอะมากนะ นะครับ
เอาไปที่เรื่องราวของเจ้าของรถหรู

ปิดฉากดราม่าแต่จริงแล้วถามว่าปิดปิดเลยทีเดียวไหม
ควายนะฮะก็ได้มีการโพสต์คลิปนะครับที่อ้างว่ารถเก๋งสีฟ้านั้น
ไปจอดอยู่ในช่องของผู้พิการ
พร้อมกับมีข้อความนะที่คาดว่าน่าจะเป็นของผู้ร้องทุกข์บอกว่าจอดรถอยู่ดีๆเนี่ย
ก็โดนดึงออกหนูเป็นคนพิการมาเที่ยวกับเพื่อนจอดรถไว้ที่คนพิการ
แล้วก็ไปกินข้าวที่นั่งกินข้าวเนี่ยก็จะเห็นรถของหนูพอดีเลย
พอดีกินข้าวเสร็จกำลังจะไปธุระต่อหันไปเห็นที่จอดรถปรากฏว่า
รถของหลูเนี่ยถูกดึงออกมาจอดอยู่กลางลานถนน อ้าว
แล้วก็มีรถราคาแพงมาจอดแทนคนที่ลงมาเป็นคนปกติคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้
อยากพิการเหมือนหนูเหรอคะ นี่ทางน้องถามแบบนี้นะฮะ อืม
ต่อมาปรากฏว่าทางตัวแทนของศูนย์การค้าดังกล่าวนะครับ
พร้อมด้วยนายจีรายุทธ์นะฮะซึ่งเป็นรบพอที่นี่
แล้วก็นางสาวนิ่มเป็นเจ้าของรถยนต์สีฟ้าคันนี้เนี่ยนะครับ
เดินทางนำกระเช้าผลไม้เนี่ยไปขอโทษขอโพยกับทางน้องกมลพันธ์
หรือว่าน้องแบมนะฮะเป็นสาวพิการเจ้าของรถพ่วงข้าง
โดยนายจิรายุทธ์รปภเนี่ยนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าเขายอมรับนะว่าตัวเอง
เป็นคนเข็นรถพ่วงนั้น ออกมาข้างนอกแล้วก็โบกรถหรูเนี่ยของนางสาวนิ่มให้เข้าไปจอด
ขณะที่นางสาวนิ่มเองนะฮะที่เป็นเจ้าของรถหรูบอกยอมรับนะว่า
พอรปภโบกให้จอดเนี่ยนะฮะก็เลยเข้าไปจอด
โดยไม่ได้นึกถึงปัญหาที่ตามมาภายหลังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่นะฮะคือทั้งนี้เบื้องต้นทางศูนย์การค้าก็ได้มีการดำเนินการอบรมตักเตือนพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับ
บอกว่าให้มีการประสานงาน ไปยังต้นสังกัดของพนักงานรักษาความปลอดภัย
เพื่อดำเนินการตามระเบียบนะครับแล้วก็พิจารณาบทลงโทษตามนโยบายบริษัทต่อไปนะฮะ
ทีนี้เนี่ยไอ้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นตามมานะฮะมันไม่ได้มันจบอยู่แค่นี้
ปรากฏว่า ชาวเน็ตชาวโซเชียลเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า เสื้อแดงกับเสื้อดำที่เดินมานั่นน่ะ
ดูแล้วมันคนละคนกับนางสาว นิ่มที่มาขอโทษ คนละคนใช่ ไหม ใช่ไหมคนละคนใช่ไหม
คนละคนสิ เออเขาบอกคนละคนกันทำไมสองคนนี้ถึงไม่ออกมาขอโทษเองทำไมนิ่มเนี่ยคุณนิ่มเนี่ยนะถึงได้มีการ ออกมาขอโทษ
น คนละคน เนี่ยนะคนละคน อืมคนละคนนี่อันนี้เป็นดูเป็นผู้สูงอายุ ใช่แล้วดูท้วมกว่าเยอะมาก
แต่เท่าที่ทราบมาน่าจะเป็นเป็นญาติผู้ใหญ่ ออกมาคุยให้ นะแต่เป็นเจ้าของรถน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเห็นว่าอย่างนั้นนะครับแต่ อืม
เงียบอยู่ แต่จริงๆแล้วถามว่ายามซวยไหมยามก็ไม่ได้ซวยหรอกคือเพราะฉะนั้นต้องบอกงี้ว่า ยาม ยามซวย
ณเวลานั้นน่ะรปภเองเนี่ยเป็นคน เอาออกแล้วกวักมือเรียกเองหรือเปล่า หรือคนที่ขับรถคันนี้เป็นคนไปร้องขอว่าอืม
เฮ้ยยาม ผมจะจอดตรงนี้หรือเปล่า คือเขายังไม่มีการพูดตรงนี้ให้มันชัดเจนแต่อันเนี้ยรปภเขาออกมายอมรับเองเลยว่า เขาขอโทษเขายกมือไหว้น้องแบมบอกขอโทษจริงๆเขาก็ไม่ได้ตั้งใจเขาบอกเขามีคนเข็นรถคันนี้ออกมาแล้วพอเห็นรถคันนี้มาเขาก็เลยกวักมือเรียกรปภบอกแบบนี้แต่ทีนี้ชาวเน็ตบอกว่าเฮ้ยมันจะใช่เหรอความซวยไปตกที่รปภหรือเปล่า เพราะฉะนั้น
เนี่ยเขาก็เลยอยากให้เสื้อแดงกับเสื้อดำคน ออกมาแล้วยืนยันข้อเท็จจริงหน่อยสิสรุปแล้วคุณเป็นคนร้องขอรปภหรือเปล่าว่าขอเข้าไปจอดแล้วทำไมคุณถึงไม่ออกมาขอโทษเองทำไมถึงส่งอีกคนนึงมา เพราะจริงๆแล้วอีกคนนึงเนี่ยจะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการยอมรับว่าพอรปภโบกใออกมารับผิดชอบ ห้เข้าไปจอดก็เลยเข้าไปจอดจะไปจอดยังไงในเมื่อตัวเองก็ไม่ได้อยู่ในรถคันนั้นหรือเปล่า ผู้หญิงเสื้อดำ
กับคุณนิ่มก็น่าจะคนละคนนะ น่าจะคนละคนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สังคมต้องการความชัดเจนคือถ้าคิดว่าจะจะออกมาขอโทษต้องการการให้อภัยสองคนนี้คุณจะต้อง ออกมา คนละคน ควรจะไม่ใช่ไหม
แล้วก็ชี้ชัดไปเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ย รอพอให้เข้าไปเองหรือคุณร้องขอรปภ ก็ต้องดูกัน คืออันนี้เหมือนกันนะคือเราเราไม่ไปปรักปรำ ก็ต้องร้องขอไหมอยู่ดี

เคยมากันบ่อยๆเป็นที่จอดประจำ ถ้าอย่างนั้นก็ ก็รปภก็ต้องออกมาชี้แจงแล้ว เพราะมันเป็นที่คน ง่ายไหมเขาออกมาชี้แจงเหมือนกันนะ
แต่นี่รอปภก็ต้องบอกด้วยว่าสรุปแล้วสองคนนี้เขาขอให้ไปจอดหรือเปล่า

รอปภเขาเคยพูดเขาพูดมาเราได้ยินนะ
เขาบอกว่ามาอยู่เป็นประจำ

ที่ที่เข้ามาจอดประจำเขาก็เลยเข็นอย่างนี้
แต่จะยังไงก็ตามแต่ มันมีรถจอดอยู่

ต่อให้มีรถจอดอยู่คุณก็ไม่ควรเข้าไปจอด

คนพิการคนท้องลูกอ่อนเล็กอะไรอย่างนี้

คือเช่นว่าผิดทั้งรอปภกับผิดทั้งคนมาจอด

ถ้ารอปภเปิดให้ก็ต้องบอก

อันนี้มันมีคลิปหนึ่งนะ
เป็นแบบคนธรรมดานี่แหละไปจอดที่คนพิการ

บ้า ที่จอดที่จอด ที่จอดรถก็ต้องทำการแสดงเนาะเธอ จังงัง จังงัง เออเวรกรรมนะมันสักนิดสักหน่อยนะ

จังก็จันทร์จันทร์อังคารพุธเนี่ยแหละ
เวรกรรมจริงแล้วคิดได้ไงนะ

เรื่องดีอย่างนี้ดีกว่าค่ะนอกจากข่าวสารแล้วนะ

และลุ้นทุกสัปดาห์สร้อยคอทองคำพร้อมจี้อักษรจีนมงคล
รวมกว่า สองร้อย เส้น สามารถร่วมกิจกรรมได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
คอลเลกชันพิเศษจำนวน แปด ลายให้สะสม
โดยในงานเปิดตัวก็มีหนุ่มตีฮั่นอิสริยะ และหมอช้างทศพรศรีตุลา
มาร่วมสร้างสีสันฉลองเทศกาลตรุษจีนกันที่ย่านเยาวราช
เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
สำหรับปี สองพันสิบเก้า อันนี้นะคะ
ก็เป็นการมอบกำไรคืนสู่ผู้บริโภค

ต่อไปก็จะมีกิจกรรมเรื่อยติดตามได้เรื่อยเลยค่ะ
งานนี้ก็มีกิจกรรมให้แฟน ๆ ได้ร่วมสนุกกันมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นบูธเล่นเกม

สามารถติดตามรายละเอียดกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่
กลับมากันแองจี้สงการสรุปทำไมเขาถึงโดนย้าย

เขาบอกว่ามีหลายสาเหตุแต่ก็ยังไม่สรุปว่า

เรื่องที่แบบเป็นข่าวกับแมทอย่างนี้เหรอ?

มีข่าวกับแมทแล้วแบบว่าดูความไม่เหมาะสม

คุณแม่มันเห็นรอยสักเหรอมันก็

รอยสักเหรอหรือความไม่เรียบร้อย

คือมันก็เกิดดราม่ามาตลอดทั้งอาทิตย์ว่าโอ้โห
ข่าวพาดใหญ่จริงว่าสงการโดนย้าย
ออกมาเขาก็ หลายๆคนก็บอกเฮ้ยมันเกี่ยวกับความเหมาะสมหรือเปล่าหรือเป็นเพราะว่า กระแสแมท แมทสงกรานต์ดังเหลือเกินดังทะลุจนแบบว่าทำอะไรไม่ถูกแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่ามันดังจนแบบว่าทำให้เสียภาพพจน์องค์กร

แมทพิรณีเปิดตัวคบหาดูใจกับสงการ

ล่าสุดมีเรื่องราวดีชาวแก๊งนัดรวมตัวกันพร้อมแฟนนุ่มเนาะ ก็
ขาดแต่แมทพิรณีที่ฉายเดี่ยวไร้เงาหนุ่มสงกรานต์งานนี้มิ้นท์ชาลิดา
ก็เลยอัปเดตถึงเรื่องนี้ว่าปุ๊บปั๊บค่ะพี่แต้วเป็นคนนัดก็
เลยรวมตัวกันมาทานข้าวก็เป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้เจอกัน
หลังเป็นข่าวจริงเราไม่มีอะไรอยู่แล้วมันคนละเรื่องกันแล้วเรา
ก็คุยกันปกติส่วนที่หลายคนจับตามองที่มิ้นท์กับพี่แมทเราคุย
กันปกติคือมิ้นท์กับแม็กก็ยังคุยกันปกติเนี่ยนะจะบอกว่าวัน
นั้นเราไม่ได้คุยถึงเรื่องที่ผ่านมาเลยคุยว่าเป็นยังไงจะ
ทำอะไรกันไม่ค่อยได้คุยเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่ส่วนเรื่องสง
การเตชะนรงค์ถูกสั่งย้ายเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าส่วนตัวเห็นข่าวแว
บๆแต่ก็ไม่ได้กดดันอะไรไม่รู้ว่ารายละเอียดว่าย้ายจาก
ไหนไปไหนไม่ทราบจริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหม นางคุณนายมิ้น
เขาก็บอกว่าเขาไม่ทราบเลยก็ไม่ได้คุยกับพี่ภูผาลำพังเขา
ก็ไม่ได้เจอพี่สงการเท่าไหร่อยู่แล้วนะหัวเขาก็ไม่ได้
เล่าเรื่องอะไรอย่างนี้เลยเนาะแล้วก็มิ้นไม่ได้คิดว่ามันเป็น
เรื่องเป็นประเด็นอะไรแต่ถามว่ายังรักกันดีไหมเขาบอกทุก
คนแฮปปี้มิ้งก็ตอบแทนเขาไม่ได้ทุกเรื่องทุกรายละเอียดก็อยาก
ให้ไปฟังที่เขาใช่ไหม ว่าเมื่อกี้นี้มีคนส่งไลน์เข้ามาบอกอยู่
บนเตียงที่เชียงใหม่สะเทือนเลยเตียง ตอนเช้าเตียงสะเทือนเลย เออก็เลย ตอนนี้เหรอ อ๋อเหรอ ตอนเช้า
เชียงใหม่เขาตอนเช้านี่ตอนไหน ทุกเวลาทุกเวลา ย่าตกใจบอกเฮ้ยมดดำเบาๆ
หน่อยลูก ตีเตียงสะเทือนทุกวัน ชั้นล่างเออตอนหลังก็ต้องไล่ย่าไปอยู่ อีบ้า อ๋อเพราะคุณย่าอยู่ชั้นล่างใช่ไหมคะ

ไม่ทำอะไรอะ

ฉันไม่ให้เขาไปฉะเชิงเซาด้วยแผ่นดินไหว

ก็ทุบตลอดเนาะตั้งแต่รู้จักเนาะชอบทุบบ้าน
จิตบ้าๆบอ ชอบทำบ้าน ทุบบ้าน
ทุบ ทุบ ทุบ ทุบ โอ๊ย หัวกระแทก เป็นไรกัน

มันปึ๊กเลยนะ เจ็บจริงๆโดนตรงนั้นพอ

ไปแล้วมั้ง เย็บหูไว้ข้างหลังเย็บหูบ้านแกสิไว้ ข้างหลังจะ บ้าเหรอ ไม่เย็บ ผมเย็บแล้ว ผูกไว้ข้างหลังนี่พี่มาเอออย่าพี่มาเย็บเอาแต่พี่ไก่วรายุทธทำไมเขาไม่เห็นจะเย็บอะไรเลยวะทำไมเขายังเด็ก นะ ของพี่มา รู้ได้ไง
แล้วพี่ม้าไม่กลัวปากมันขึ้นมาอยู่ตรงนี้เหรอเวลา
ไม่ทำเลยนะเราอะ

คุณนี่มันแว้งเหมือนกันนะ
หนุ่มผู้ไม่ใช้ไม่ทำอะไรเลย

หน้าตกใจตลอดเวลาเลย

การเป็นนักแสดงเป็นดาราเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
เหมือนกันนะเวลาทำงานต้องบอกอย่างนี้เลย

ซิลิโคนยังชี้หน้าสับปะเลออยู่เลย

นะอย่างเวลาเนี่ยทำงานเราก็ต้องตากแดดตากลมนะ

เรื่องโชว์นี่เป็นเรื่องแบบว่าความส่วนตัวของนาง

อย่างเวลาแต่งตัวแบบว่าชุดสั้นใช่ไหม
ใส่ชุดสั้นมากอย่างเงี้ยแล้วก็
รัด แล้วก็เข้ารูปเยอะอย่างนี้
แล้วเวลาเราต้องมีไวเลสใช่ไหม

มันก็จะเห็นโป่งเพราะว่ามันรัดขนาดนี้

นางก็ไม่รู้เอ๊ะจะเอาไปไว้ไหนดีเพื่อจะไม่ให้หลบซ่อนได้
ก็เอาไปไว้ที่หว่างขา

ก็ต้องเถิบขึ้นมาจนกระทั่งเป็นหว่างขาเลยอะ

ที่เล่นไปทำอะไรไปต่างนานาเนี่ย

มันก็มีถ่านมีแบตเตอรี่มีแบตเตอรี่อย่างนี้ใช่ป่ะ

ว่ามันอุ่นมากแค่นี้เอง

ของคุณแม่เวลาใส่ไวเลสไงพี่บุ๋มเขาร้อนคุณแม่ โอ้แล้วพวกเขาถ่ายละครกันทั้งวันเขาไม่ร้อนเหรอเธอ เขาร้อนเขารู้สึก นี่ดิฉันตอนนี้ฉันก็ใส่ตรงตรงต้นขา เขาบอก ไวเลสกองเขาอะ เขาตกใจไวเลสกองเขา ร้อนไหมเธอ ไม่ได้ไว้ตรงแบบ
มีเสาออกมาด้วย เออ ไม่ไวเลสที่ไหนมันก็มีเสานะ เสาเล็กเสาใหญ่ว่ากันไปเนาะ นี่ไงเธอ เออไวเลสเนี่ยมันก็มีเสา ใช่ก็มันจะได้แบบว่า
หายไปนะ โคนขามจะหายได้ไงจะบ้าเหรอ มันหล่นหมายความมัน
นที่มันหายไปไหน ไม่ที่รัดขา ไอ้หนุ่มนี่ อะนี่ไงหล่นเลยเห็นไหม

หลานฉันเองเห็นไหมล่ะสายฟ้าพายุไงเธอ

นั่นไง มาดูเรื่องน่ารักของหลานดิฉันดีกว่าน่ารักมาก

แต่ก็มีสายฟ้ากับพายุใช่เปล่า
แต่คนที่แบบว่าเริ่มพูดได้เยอะมากที่สุดนั่นก็คือสายฟ้า
ใช่ไหมอ่ารูป

อยากจะดูไหมว่านางพูดอะไรได้บ้าง

น่ารักไหมพูดได้แล้วเนอะ

ตอนเด็กคุณมดดำก็ถามอย่างนี้นะ

อยู่เกาหลีนางไปเที่ยว อ๋อนางไปเที่ยว แล้วคนไหนที่หน้าออกคนหนึ่งหน้าเหมือนพ่อ คนนี้ไง อันเนี้ยอันเนี้ย
อันนี้หน้าเหมือนพ่ออันนี้หน้าหน้าเหมือน อันนี้ พายุ อ่าคนคนขวาพายุ คุณแม่ ไอ้คนไหน ที่จะ เหรอ เหรอไอ้คนไหนที่จะอารมณ์เสียตลอดเวลาคือไอ้คนไหน คนที่ว่าเหมือนพ่อใช่ไหม อ๋อ อ่า คนที่อารมณ์เสียตลอดเวลาเนี่ยเหมือนพ่อ เออแต่ว่า ก็เป็นคนแบบ อะ
ว่านิ่งๆนะแต่น่ารัก โอเคไปแล้วนะฮะพรุ่งนี้รายการเรางดนะครับ ใช่มีดีเบตนะฮะของทางไทยรัฐจัดพรุ่งนี้นะฮะเกี่ยวกับ การเลือกตั้งนะครับเอาวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดี ก็งดแล้วฮะ การเลือกตั้ง